คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ
เพราะว่านี่คือหลักฐานที่ผู้เสียหายนำไปให้ตำรวจเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
คือผู้เสียหายบอกว่าถูกอดีตแฟนนุ่มบุกมาทำร้ายร่างกายถึงที่บ้านตั้งหลายครั้ง
จนเธอหวาดภาวะหวาดกลัวไม่กล้าอยู่บ้านไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โอ้โหนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านค่ะ
ครั้งล่าสุดที่อดีตแฟนนุ่มบุกมาทำร้ายภาพนี้ก็คือเมื่อยี่สิบสองเมษาค่ะ

เนี่ยคือที่อดีตแฟนนุ่มบุกมาหาแล้วมาทำร้ายเนี่ยคืออะไรรู้ไหม ทำไมฮะ

แล้วเขาจะคืนดีด้วยเหรอเนี่ยอย่างนี้ดูดิ แต่เธอไม่ยอมแล้วก็แฟนหนุ่มคนนี้ชอบหึงหวงชอบอะไรชอบทำร้ายตลอดเลยอะค่ะ
พอขอคืนดีไม่สำเร็จก็เนี่ยโดนแบบนี้
เห็นไอ้ที่จะทุบเธอใช่ไหมที่หยิบก้อนอิดเบอร์เลอร์เลยอะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลห้วยทรายอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีค่ะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะไปคุยกับผู้เสียหายนางสาวก้อยค่ะอายุสามสิบ
วันเกิดเหตุก็อยู่ในบ้านเปิดเป็นร้านส่งพัสดุ
ตัวผู้ก่อเหตุก็คือในกิฟต์เป็นอดีตแฟนนุ่มบุกมาหาเรื่องถึงในบ้าน
แล้วก็พูดว่าขอดูมือถือหน่อยคุยกับผู้ชายคนไหนบ้าง
เธอก็ไม่ยอมให้เธอบอกว่าจะเอาไปดูทำไมเขาเลิกกันไปแล้วอะ
ไม่มีสิทธิ์มาขอดูด้วยซ้ำในกิ๊บโมโหไปหยิบอิดบล็อกมาทุบเธอ
นี่ดีที่เพื่อนบ้านมาช่วยทันนะคะครับตัวผู้เสียหายบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยคบกับผู้ก่อเหตุแปดเดือน เลิกกันไปสี่เดือน
พอเลิกกันไปบุกมาที่บ้านตลอดมาง้อขอคืนดี
พอง้อไม่สำเร็จก็เนี่ยทำร้ายเธอ
เธอรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วมันไม่ปลอดภัยในชีวิตแล้ว
ผู้ก่อเหตุนิสัยโมโหร้ายมาก
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพยหินกองนะคะ
ไปตรวจร่างกายนำใบรับรองแพทย์มาประกอบสำนวนคดี
เพื่อที่จะเอาผิดผู้ก่อเหตุนะคะ ก่อนเกิดเหตุสักประมาณอาทิตย์นึงเขาก็กลับมาวุ่นวายกับเราเราก็เราก็พยายามแบบปฏิ
เข้ามาข้างในนะแต่ส่วนมากก็จะคุยกันแค่หน้าหน้าหน้าร้านหน้าบ้าน ก็ตามกล้องวงจรนะคะ ก็คือหนักสุดแล้ว ก็กลัวค่ะกลัวไม่กล้าเปิดร้านไม่รู้ว่าเขาจะมาตอนไหนอีกอารมณ์ที่เขามาจะเป็นอารมณ์ประมาณไหน ทำร้ายเราหนักสุดเป็นยังไงบ้าง
จะมาคุยดีกับเราหรือจะมาทำร้ายเรากลัวไปหมดค่ะ
แจ้งความไว้ที่โรงพักหินกองแล้วค่ะก็รอตำรวจ
ไม่ได้คุยค่ะมีคุยกับผู้เสียหายเอ่อผู้ก่อเหตุเมื่อวัน เมื่อวันก่อนก็คุยค่ะ
แต่เขาก็พูดไม่รู้เรื่องพูดจาไม่รู้เรื่องพอแล้ว
พยายามจะมาตามง้อเราเหมือนเดิมหนูก็กลัวพี่

เพราะหนูไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยอยากได้ข้อมูลจากฝ่ายชาย

เราตามไปหาที่บ้านแต่ไม่เจอเจอแต่แม่ของเขา
แม่บอกว่าโกรธมากเลยที่ทำไมฝ่ายหญิงไปร้องสื่อแบบนี้
จริงแล้วเขายังไม่ได้เลิกกันนะ

จริงแล้วยังไม่เลิกกันยังกินนอนอยู่ที่บ้านอยู่เลย
ที่ทะเลาะกันมันเป็นเรื่องสามีภรรยา
ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องเอามาร้องสื่อ
แล้วก็เอาคลิปอะไรไปโพสต์ด้วย
เกิดมันไปทำร้ายเขาตำรวจจับก็แค่นั้นน่ะใครก็ช่างไป
สรุปแล้วก็คือตอนนี้แม่กำลังจะบอกว่ายังไม่ได้เลิกกันใช่ไหมแม่
เราไม่รู้กับเขาเนอะเรื่องผัวเมียเรื่องลึกซึ้งเขา
อนทูลกันเรานั่งทูล เขาคุย

สรุปแล้วก็คือตอนนี้แม่กำลังจะบอกว่ายังไม่ได้เลิกกันใช่ไหมแม่ คือเขาไม่ได้มาหลายวันแล้ว แต่ อ๋อ
ไม่ถึงเดือนไม่ถึงสิบวัน เออไม่

แต่เขาไม่ได้มาที่นี่ เมื่อวันพระที่แล้วเนี่ยมันก็ยังมา
เรารักเขาแต่เขาไม่น่าทำกับเราอย่างนี้
จะเลิกไม่เลิกก็ทำร้ายกันไม่ได้หรอกแม่
ท่านผู้ชมครับที่สุดเราก็เจอนะฮะ

วันนี้เขาบอกกับเราว่าเขาขอยอมรับผิดนะ
ที่ไปก่อเหตุทำร้ายก้อยอดีตแฟนของเขาจริง

ก็เลยโกรธมากตอนนี้เขาบอกว่า
เขาอยากขอโทษผู้เสียหายกับสิ่งที่เกิดขึ้น
รู้สึกผิดจริงแล้วก็ฝากบอกไปถึง
อดีตแฟนของเขาว่าเขายังรักแล้วก็ปรารถนาดีเสมอ
ผมผมมีอารมณ์ที่ยังหึงเขาอยู่ครับ
ครับผมหึงห่วงครับ ตอนที่ทำไปเนี่ยทำไปหลายทีทั้งเตะทั้งต่อยทั้งทุบเขารู้ตัวดี อ่าครับผมผมยอมรับทุกอย่างครับ
ครับผม

อย่างครับผมขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็ อ่าถ้า ไม่ได้มีวาสนาก็
ขอให้เราได้กลับมาเป็นคู่ใหม่ครับ โอ้โห นี่ฮะ พันตำรวจเอกสถิตสังประภัยผู้กำกับการสพหนองแคนะ
สาวผู้เสียหายด้วยหลังจากนั้นก็จะเรียกทั้งคู่
มาสอบปากคำ แล้วก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ